เบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยเป็นสาวที่ลุคแบ๊ว
แต่ว่าจู่สลัดคราบความแบ๊วของเธอมาถ่ายสุดเซ็กซี่
กลายเป็นว่ามีแฟนคลับหนุ่มเยอะขึ้น
ค่ะ โอ้โห ดิฉันชื่นชมในความสวยเซ็กซี่ของเขา อะไรอะไร
เมื่อนักร้องสาวเบียร์พัสรนันเนี่ย
กลายเป็นขวัญใจของหนุ่มทั้งเมืองแล้วล่ะ
หลังจากสลัดลุคแบ๊วใสมาถ่ายแบบเซ็กซี่
แต่ว่าอีกฐานะหนึ่งเนี่ยหลายคนรู้กันอยู่แล้ว

ดูภาพนี้คือไม่เหมือนกับภาพเซ็กซี่เมื่อกี้เลย
ใครจะไปรู้ว่าเขาแบ๊วซ่อนรูปแบ๊วซ่อนเปรี้ยว
เขาเป็นหวานใจตัวจริงของคุณคัตโตะวงลิปตานั่นเอง
ขอสวนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตเลยนะคะ
โดยเฉพาะหนุ่มตอนนี้กำลังอิจฉา
อิจฉาหนุ่มคาโตะว่าได้แฟนสวยเกินไปแล้ว
ให้อิจฉาตาร้อนผ่าวหนักมากขึ้นไปอีกค่ะ
เมื่อเธอโชว์ความหวานโพสต์รูปของคาโตะแฟนนุ่มในเฟซบุ๊คส่วนตัว

มุมนี้หล่อจุงเราถ่ายเองโอปป้านี่นะ
พี่มิวหัวเราะอีกแล้วหัวเราะแหละเขารักแฟนเขาทำไม
หัวเราะของฉันเฉยฉันหัวเราะเงียบ
เออก็เนี่ยพอชาวเน็ตเห็นแบบนี้เห็น
เขาหล่อของเขา เออเห็นน้องเบียร์เขาไปแบบพูดชมแฟนเขาไง
ว่าน่ารักใช่ไหมชาวเน็ตก็อิจฉาไง
บอกว่าถ้าลงรูปแฟนอีกนะจะเลิกติดตามแล้วนะ
เออบ้างก็แซวนะครับบอกว่าไม่หล่ออะ
หุยหน้าอย่างนี้เหมือนคนขายน้ำเต้าหู้แถวบ้านเลย
เออแต่ว่าจะบอกว่าข้อความที่น้องเบียร์เขามา
บรรดาแฟนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคุณ

คนขายน้ำเต้าหู้แถวบ้านผมเอง
พี่เบียร์เขาโสดเขาแค่ไปกินปลาท่องโก

ก็คงเป็นคนขายน้ำเต้าหู้ที่หล่อมากเลยอะค่ะ
เอาสินางปกป้องแฟนวะ

ตะคริวกินขาหน้าชากันไปเป็นแถบ

มีอีกฝากถึงพี่คาโตะครับ

ชายแสนดีแม้หน้าตาธรรมดาก็มีสิทธิ์จีบสาวสวย
มาเม้นแบบนี้สาวเบียร์เขาก็มาเม้นต่อนะคะ
บอกว่าเบียร์ชอบพี่คาโตะเพราะหล่อนะคะ

เออเอากับเธอสิจะไม่ให้รักได้ยังไงอะ
เขาบอกเอาใหม่เอาใหม่คุณคาโตะมีดีทุกอย่างครับ

พี่คาโตะหล่อสำหรับเขานะเต็ง
เออนางไม่ยอมนางไม่ยอมจริง
หงุดหงิดใจเลยเพราะว่าฉันชอบพี่คาโตะที่หน้าตาเออแล้วหน้าตาแบบนี้ไม่น่ารักตรงไหนอะเหมือนพ่อค้าน้ำเต้าหู้แล้วยังไงอะเออฉันก็รักของฉัน
ที่พูดเข้าข้างเล่นใหญ่เล่นโตเนี่ยจะบอกว่าคัตโตะแอบหน้าคล้ายแฟนคนแรกฉัน
เออขายน้ำเต้าหู้ก็น่ารัก เออชอบคุณเบียร์เนาะชัดเจนดี